ทุกผู้ชมครับที่พิศนุโลกนะฮะมีเหตุคนร้ายไปซุ่มยิงหนุ่มกรีดยางต่อหน้าภรรยาของเขาเลย

เสียชีวิตนะฮะกระสุนเนี่ยเข้าร่างกายยี่สิบกว่ารูนะครับเป็นปืนลูกซอง
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานนี้ เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่ามันจะเกิดจากอะไรนี่ที่เกิดเหตุนะครับ
สพนครไทยจังหวัดพิศนุโลกได้รับแจ้งเหตุก็มาตรวจสอบนะครับสวนยางพาราในพื้นที่หมู่หกตำบลหนองกระเท้า
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายวิทยาดวงอุประอายุยี่สิบหกปีนะฮะ เขาถูกยิงกระสุนเนี่ย เข้าที่ศีรษะด้านขวาแล้วก็หน้าอกรวมทั้งช่วงไหล่ด้านหน้าด้วยนะครับ
แล้วก็ด้านขวาด้วยหลายรูฮะยี่สิบกว่ารูครับเป็นปืนลูกซองกระสุนฝังในนะครับ ส่วนคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุก็คือภรรยาของผู้ตายชื่อนางเบญจวรรณ
ทีแรกก็เอ๊ะเป็นเรื่องอะไรเป็นเรื่องชู้สาวอะไรยังไงหรือเปล่านะเพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็เพิ่งเลิกกับแฟนเก่ากันมา
แต่ว่านางเบญจวรรณยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องชู้สาวนะครับเพราะในฝั่งของเธอเนี่ยเธอเลิกกับแฟนเก่าไปเมื่อช่วงปลายปีที่แล้ว แล้วไม่ได้ติดต่อกันเลย ส่วนสามีที่ถูกยิงเสียชีวิต ก็เลิกกับภรรยาไปแล้วนะ แล้วก็มาแต่งงานอยู่กินกับเธอ แต่เธอไม่รู้ว่า วิทยาสามีเธอเนี่ย มีเรื่องบาดหมางกับใครคนอื่นหรือเปล่า
เพราะไม่เคยเล่าอะไรให้ฟัง เพียงแต่เคยระบายให้ฟังว่าเขาไม่ค่อยชอบ ฝั่งอดีตพ่อตาแม่ยาย ก็คือพ่อกับแม่ของภรรยาเก่าของเขามากนักแต่ก็เลิกกันไปแล้ว ส่วนเหตุการณ์เมื่อคืนนะครับ ทางเบญจวรรณเนี่ยบอกว่าเมื่อคืนนี้ออกไปกรีดยางกัน แล้วยืนอยู่ห่างกันไม่ถึงสามเมตร ช่วงสองทุ่มเนี่ย ได้ยินเสียง
หมาหอนสามีก็หันมาพูดบอกอุ้ยทำไมหมาถึงหอนพร้อมกันหลายตัวเหลือเกินเธอก็บอกกับสามีว่าเออสงสัยมันก็ตามตามกันมากินข้าวมั้งเพราะว่าเธอเนี่ยเพิ่งเอาข้าวไปเทไว้แถวใต้กระท่อมใกล้ใกล้กับจุดกรีดยางทันใดนั้นนะฮะมันมีเสียงปืนดังขึ้นมาแล้ววิทยาสามีของเธอก็ตะโกนบอกบอกถูกยิงถูกยิงช่วยด้วย

เพื่อจะไปสอบถามไปขยายผลเรื่อง
ตุของการก่อเหตุนะฮะ นี่ที่บ้านก็กำลังจัดเตรียมสถานที่เพื่อรอรับศพผู้ตายกัน พ่อของนายวิทยาบอกว่าลูกชายเนี่ยเคยคบหาอยู่กินกับเมียเก่าสิบกว่าปี มีลูกด้วยกันหนึ่งคน แล้วก็เลิกกันไป จากนั้นก็มา คบหาอยู่กินแต่งงานกับนางเบญจวรรณ เพิ่งอยู่กันได้หกเดือน นะเพิ่งแต่งงานกันเมื่อช่วง ไม่กี่เดือนที่ผ่านมา
พ่อบอกว่าลูกชายเป็นคนขยันเอาการเอางานไม่เคยมีปัญหากับใคร นี่ตอนที่แต่งงานกับภรรยาคนปัจจุบันที่ชื่อเบญจวรรณนะฮะ ส่วนปมเหตุเนี่ยที่ลูกถูกยิงเนี่ยนะฮะ
พ่อตั้งปมเหตุเอาไว้สามเรื่องหนึ่งคือเรื่องชู้สาว อันนี้ฝั่งของพ่อผู้ตายเขาบอกนะ บอกว่าได้ข่าวว่าสามีเก่า ของลูกสะใภ้เนี่ยยังแวะเวียนมาหาลูกสะใภ้ที่บ้าน
สอง เป็นการยิงผิดตัวหรือเปล่าตรงนี้พ่อบอกพ่อไม่แน่ใจเพราะลูกชายเพิ่งเข้าไปกรีดยางในพื้นที่สวนยางต่อจากคนเก่า ที่เขาเคยกรีดอยู่เพิ่งไปกรีดได้แค่สามวัน
เขาจะยิงคนนั้นแล้วมายิงผิดตัวหรือเปล่า สามก็คือลูกชายกับ อดีตภรรยา ที่เคยซื้อที่ดินเอาไว้เพื่อเป็นสมบัติให้ลูก ที่มีด้วยกันหนึ่งคนเนี่ย ทีนี้พอเลิกกันไป
พ่อตากับแม่ยายของฝั่งอดีตลูกสะพ้าย เข้ามาใช้พื้นที่ตรงนั้น เพื่อเลี้ยงวัว ลูกชายก็เลยไปไล่อดีตพ่อตาแม่ยายบอกให้เอาวัวไปเลี้ยงที่อื่น ไม่รู้ว่าทางฝั่งนั้นไม่พอใจหรือเปล่า
พ่อของผู้ตายยังบอกว่าตั้งแต่ลูกชายมาคบกับลูกสะพ้ายคนนี้เนี่ย มันก็มีปัญหาเกิดขึ้นหลายอย่าง แล้วลูกสะใภ้คนใหม่ นะยังมีปัญหาโพสต์ด่าทอกันผ่าน เฟซบุ๊ก กับลูกสะใภ้คนเก่าด้วย
พ่อบอกเห็นไหม ฝั่งนู้นที่เลิกไปแล้วบอกของเหลือ อย่าโชว์ว่าเหนือกว่า
อีกฝั่งบอกอย่าเก่ง อย่ามา
ระ เห็นไหม ไม่เคยไปยุ่งกับพวกเขาอย่ามายุ่งกับทางนี้ คำว่าเหลือใช้ไม่ได้
เขาไม่เอามากกว่าจำใส่สมองไว้ด้วยไม่พอใจมาหาหน้าบ้านได้ขับรถผ่านหน้าบ้านทุกวันอยู่แล้วนี่
ไฟ่สุด ดูสิ พ่อผู้ตายบอกโอ้โห เมียเก่ากับเมียใหม่ของลูกชายเนี่ย ไขว้กันเหลือเกิน
ก็ว่าแปลกอย่างไอ้วิทย์เนี่ย แล้วมีคนไปโอ้โหวางแผนจะยิงอะไรอย่างเงี้ย
มัน ไม่ธรรมดาแล้วมันต้องต้องมีอะไรจากแฟนเก่าเขาอะไรมันจะเกี่ยวกันไหมหรือว่าคนกรีดยาง
เขา ลาออกหรือว่าเจ้าของเขาไล่ออกเนี่ยก็สงสัยประเด็นนี้เหมือนกัน แต่พ่อผู้ตายเขายังไม่ได้กล่าวโทษไปทางฝั่งไหนนะฮะเพียงแต่ว่าเขาก็พูดถึงเรื่องข้อสันนิษฐานต่างๆนะครับ ซึ่งตำรวจต้องไปสอบสวนขยายผลก่อน ช่วงเย็นที่ผ่านมาครอบครัวไปรับศพนายวิทยา จากนิติเวชโรงพยาบาลพุทธชินราชพิษณุโลกแล้วนะครับ ก็นำมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านจะสวดศพสวดศพสามคืนด้วยกัน
ทุกคนก็ยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แม่ของวิทยาบอกว่ารับไม่ได้ที่ต้องเสียลูกชายไป
ลูกชายอายุเพิ่งยี่สิบหกเป็นคนดีขยันตั้งใจทำมาหากิน
ไม่คิดว่าต้องมาถูกยิงเสียชีวิตแบบนี้
ขอให้ตำรวจเนี่ยติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้
ถ้าได้ตัวคนร้ายมาแม่บอกแม่อยากไปถามเหมือนกัน
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องมาฆ่าลูกแม่แบบนี้
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะครับ
ภูมิกับการสพนครไทยบอกว่า
ในจุดเกิดเหตุเนี่ยมันไม่มีกล้องวงจรปิด
ตามเส้นทางที่เข้ามายังสวนยางจุดเกิดเหตุ

แล้วไม่เจอพวกปลอกกระสุนด้วยนะฮะ
นี่ หลักฐานหายากเหลือเกิน
ส่วนการชนะสูตรของแพทย์เนี่ยพบหัวตะกัวกระสุนปืน
ที่เป็นปืนลูกซองฝังในตัวของผู้ตายยี่สิบกว่าเม็ด
ประเด็นที่ก่อเหตุเนี่ยคาดไว้สองประเด็นณขณะนี้
คือปัญหาส่วนตัวกับเรื่องชู้สาว
ตอนนี้ตำรวจไปตรวจสอบบ้านผู้ต้องสงสัยแล้วสองราย
แต่ยังไม่ได้แจ้งข้อหาหรือว่ามุ่งไปทางไหน
เดี๋ยวต้องสอบสวนขยายผลก่อน